ในช่วงหลังๆนี้คนไทยก็นิยมเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศมากขึ้นนะครับ
มีทัวร์ที่หลากหลายให้เลือกแต่ว่าขนาดเดียวกัน
ก็มีกรณีที่ถูกหลอกเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน
อย่างกรณีล่าสุดครับมีกลุ่มผู้เสียหาย สิบ คนเข้าไปร้องตำรวจ
ว่าถูกปล่อยลอยแผ่ที่ประเทศอิตาลี
หลังจากที่ท่องเที่ยวได้เพียง สี่ วัน
เสียหายไปเกือบสี่แสนบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ผู้เสียหายกว่า สามสิบเอ็ด คนนำหลักฐานเป็นเอกสารการจองแพ็กเกจท่องเที่ยว และหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อกชกรมุสิกภุก เข้าแจ้งความต่อตำรวจปราบปรามการ
ความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายกฎชกรมุสิกภุก
เจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดมิสทราเวล
บริษัททัวร์ที่มีพฤติกรรมหลอกลวงให้ซื้อแพ็คเกจท่องเที่ยวต่างประเทศ
แล้วปล่อยให้ลอยแพ้ขณะท่องเที่ยวอยู่ประเทศอิตาลี
มูลค่าความเสียหายรวมแล้วกว่า สี่แสนบาท
นางสาวอรไทยหนึ่งในผู้เสียหาย
ซึ่งอยู่ในกลุ่มนักศึกษาปริญญาโทของสถาบันแห่งหนึ่ง

รวมตัวเพื่อไปท่องเที่ยวในประเทศเยอรมัน

ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบหก เมษายนที่ผ่านมา
โดยมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าตัวเครื่องบิน

และมีเอกสารต่างทำให้น่าเชื่อถือ
แต่หลังจากการเดินทางย่างเข้าวันที่สี่
ขณะที่ท่องเที่ยวอยู่ประเทศอิตาลี
ตัวเองและกลุ่มเพื่อนก็ถูกลอยแพร่
ทำให้ต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด
ก่อนตัดสินใจเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายกฎชกร

เพื่อไม่อยากให้มีใครถูกหลอกให้เดินทางไปต่างประเทศ

ซึ่งกลุ่มของตัวเองโชคดีที่เดินทางไปเป็นกลุ่มใหญ่
ช่วยเหลือกันกลับมาประเทศได้
แต่บางกรณีหากเป็นกลุ่มเล็กหรือต่างคนต่างไป
ลำบากและไม่สามารถเดินทางกลับมาได้
เมืองต้นเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบพยานหลักฐานและสอบปากคำผู้เสียหายก่อน
ว่าเข้าข่ายกระทำความผิดข้อหาช่อกงหรือไม่
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน